คือคุณตาแล้วอายุแปดสิบกว่า
ขับรถสิบล้อที่เขาดัดแปลงเป็นรถยก

ชาวบ้านร้านตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตรงนั้นโอ้โห
รวมถึงเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ชุนละมุนวุ่นวายหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว ครับ
แล้วนาทีนี้คุณผู้ชมภาพนี้ อันนี้บีบหัวใจมากนะเห็นไหม
ผู้หญิงมีผ้าขาวคุมหน้าแล้วค่ะ
ก็คือนางสาวกัญญพรพรมอายุสี่สิบห้าปีเป็นพนักงาน

แล้วที่นั่งกุมมืออยู่ญาติมากุมมือร้องไห้ค่ะ
ใครจะคิดนะว่าเธอน่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เฉยกำลังแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดเนี่ย
โดนรถสิบล้อมาพุ่งชนแล้วล้อรถทับทับศีรษะเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
จุดตรงนี้คือตลาดนัดวัดโคเกตค่ะอยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามพ่อค้าแม่ค้ากำลังมาซื้อของช่วงเย็นๆไงเพราะว่าวันอาทิตย์เขาจะมีตลาดนัดใช่ไหมแต่อุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดเนี่ย
จะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นค่ะรถคันที่เกิดเหตุเป็นรถสิบล้อ
ที่เขาดัดแปลงเป็นรถยกมาแบบอย่างเร็วเลยอะ
จังหวะนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะจะเห็นเห็นไหม
คือตีโค้งมาแบบนี้มาเร็วมากแล้วสุดท้ายก็ชนกวาดเลยนะคะ
คันเบอร์เริ่มเลยนะเข้าไปกวาดในตลาดเลยนะ
ใช่ตัวคนตายเนี่ยโดนล้อหลังทับศีรษะนะใบหน้าผิดรูปเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรถสิบล้อไปพุ่งชนต่อนะ
ชนร้านแผงลอยสามร้านมอเตอร์ไซค์อีกห้าคันกระบะอีกคันนึง
คนตายละหนึ่งใช่ไหมคะมีคนเจ็บอีกสามนะ
ก็คือนายปีประยงแสงทองอายุหกสิบสี่หกสิบปี
แล้วก็นางบุญมาใยขุนทศอายุห้าสิบหกปี
อีกคนนึงน่ะค่ะคุณยายมะลิบุญเถื่อนอายุหกสิบเจ็ดปี
คนนี้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องส่งไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลพุทธเลิศล่านะคะ
โดยพ่อค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเขาก็เล่าให้ฟังอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไง
ตอนนั้นน่ะนะขายของอยู่รถสิบล้อมาเร็วมาก
แทนที่รถสิบล้อจะตรงขึ้นสะพานใช่ไหม
ปรากฏว่าคนขับหักพวงมาลัยมาฝั่งตลาดนัดอะ
แล้วรถก็พุ่งชนโอ้โหพุ่งชนแล้วดูสิ
คันนี้ก่อนเลยนะฮะพุ่งชนซาเล้งนะฮะ

หลังจากนั้นก็พุ่งไปหาชาวบ้านชาวช่องที่เขาซื้อของอยู่
ใช่เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
นี่พี่เขาบอกว่าโอ้โหยังดีนะรถบรรทุกเนี่ยคือมีการหักพวงมาลัยนิดนึง
พอหักพวงมาลัยนิดนึงมันก็เลยไม่พุ่งเข้าไป
ตรงที่ประชาชนอยู่เยอะ
มันเข้าตรงกลางคุณถ้ามันเข้าซ้ายหรือเข้าขวานะ
โอ้โหหนักเลยอะต้องมีคนตายอีกเยอะเลยรวมถึงตัวพี่ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ด้วยนะคุณเขาบอกเขาอยู่
ตรงนั้นถ้ารถพุ่งมาทางเขานะเขาตายเหมือนกัน
บอกแล้วเป็นคุณตาแล้วแปดสิบกว่าแล้วค่ะ

ตัดทางลัดผ่านตรงวัดโคเกตมาค่ะจะออกถนนสายสมุทรสงครามปากท่อ
แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้มาเร็วแต่ว่าเบรกมันแตก
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวไปโรงพยาบาลอัมภาวาก่อนนะคะ
ไปหาสารเสพติดในร่างกายตอนนี้ผลเลือดยังไม่ได้ออกค่ะคุณผู้ชม
แต่ญาติทำเรื่องประกันตัวไปแล้วนะยังไงก็ตามตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัว
คนขับรถสิบล้อมาสอบปากคำของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
โอ้เนี่ยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ